โอ้โหต้นตาลเต็มต้นเลยไม่ใช่สิ
ลูกตาลเต็มต้นส่วนต้นตานก็เยอะแยะเลย
เดี๋ยวช่วยกันเก็บนะจ๊ะเอาไปขายทำลูกตาลอยแก้ว
โอ้ลูกค้ารอเยอะ อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะเมื่อวานนี้อาจจะเป็น
เซอร์ไพรส์ใหญ่สำหรับหลายท่านนะคะที่อยู่ในกรุงเทพมหา
นครรวมถึงภาคกลางฝนเทลงมากระหน่ำเรียกว่าเป็นช่วงเลย
ซัมเมอร์เซลล์แต่ก็ฝนเทเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนกลางวันก็ร้อนจัดร้อนจีจนกระทั่งสงสัยว่า
นี่มันหน้าร้อนหรือว่าหน้าฝนกันแน่เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้กลุ่มเมฆฝนปกคลุมหนาบริเวณภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
สีเขียวที่เห็นอยู่นี้แหละค่ะก็คือกลุ่มเมฆนะคะถ้าเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะก็จะเป็นสีเหลืองสีส้มจนกระทั่งสีแดงนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องของทิศทางลมนะคะตอนนี้เข้าสู่หน้าฝนก็จะหลักจะเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
คือเป็นลมที่มาจากทางทะเลอันดามันนะคะหอบเอาความชื้นบนทะเลนะคะไปที่บนบก
ก็คือบนฝั่งของประเทศไทยก็จะทำให้อากาศเนี่ยแปรปรวนร้อนผสมกับลมเย็นเนี่ยนะคะก็กลายเป็นฝนนั่นเองค่ะ
ส่วนจะร้อนขนาดไหนดูจากโมเดลจำลองสภาพอากาศนี้กันหน่อยนะคะ
เช้าเช้าแบบนี้นะคะก็เริ่มสะสมความร้อนมาช่วงสายช่วงเที่ยงนะคะ
พื้นที่สีแดงก่ำแตะสี่สิบองศาเซลเซียสในตอนกลางของประเทศ
ยิ่งร้อนเท่าไหร่เจอลมมาปะทะมากเท่าไหร่นะคะก็กลายเป็นฝนอย่างแน่นอนค่ะ
มาดูโมเดลกันค่ะว่าวันนี้ฝนจะตกพื้นที่ไหนเพื่อการเตรียมความพร้อมในการเดินทาง
การทำงานและการใช้ชีวิตนะคะ
ช่วงเช้าแบบนี้ฝนจะตกเกาะกลุ่มกันบริเวณขอบขอบประเทศแล้วก็แนวชายแดนนะคะ
อย่างบริเวณภาคตะวันออกติดกับทะเลแถบแถบจังหวัดที่อยู่ด้านตะวันตกของประเทศนะคะ
ส่วนช่วงบ่ายไปแล้วค่ะคุณผู้ชมฝนก็เริ่มตกกระจายคลุมหลายพื้นที่
กรุงเทพมหานครก็จะมีครึ้มด้วยบางจังหวัดแถบแถบจังหวัดราชบุรีประจวบคีรีขันธ์ก็จะตกเค็ม
สีแดงแดงใกล้ใกล้กรุงเทพนั่นคือนครปฐมช่วงหกโมงเย็นนะคะนี่เป็นการคาดการณ์จากโมเดล
ซึ่งก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนหนึ่งถึงสองชั่วโมงกันบ้างแต่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือคลื่นนั่นเอง
หลังจากนี้ ยี่สิบสอง ถึงปลายเดือนละค่ะเรียกว่าสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์แห่งฝน
รับมือกันให้ดีนะคะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ภาคใต้กันหน่อยไปที่หัวหินนะคะ
ไปดูชาวบ้านเขาทำอะไรกันที่นั่นนี่บรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยจะได้เห็นกันสักเท่าไหร่
คือสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเกิดปรากฏการณ์น้ำทะเลลดต่ำกว่าปกติ
ที่บริเวณชายหาดหัวหินประจวบคีรีขันธ์ เราก็จะเห็นโขดหินน้อยใหญ่โผล่ขึ้นมาตามแนวชายฝั่ง
นักท่องเที่ยวบอกไม่เคยเห็นแบบนี้ตื่นตาตื่นใจกันใหญ่ค่ะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเอาไว้
ขณะที่ชาวบ้านพากันหิ้วกระป๋องไปเก็บหาหอยแมลงผู้และหอยนางรมที่เกาะอยู่ตามโขดหิน
ตัวเล็กตัวใหญ่เอาไปรับประทานกัน
แต่ว่านี่เกิดขึ้นจริงค่ะชาวบ้านก็นำไปแบ่งขายให้กับแม่ค้า
ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะมีชาวบ้านริมคลองชลประทาน

ช่วงนี้น้ำในลำคลองเนี่ยนะคะ

แล้วก็ยังมีผักตบชาวากอใหญ่

ชาวบ้านบอกเดือดร้อนค่ะเพราะแล่นเรือไม่ได้
ตบเหล่านี้มันมักจะลอยมาทุกหน้าฝนแล้วค่ะ